ส่วนเรื่องของหญิงไก่คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับ
ญาติของหญิงสาวที่เคยไปทำงานกับหญิงไก่เมื่อเจ็ดปีก่อน
ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของหญิงไก่นะครับว่า
พอไปทำงานแล้วมักจะถูกคมคู่รวมทั้งไม่ให้เงินเดือนด้วยนะครับ
พอหนีกลับออกมากลับถูกขู่ว่าจะมีการแจ้งจับนะครับ
ข้อหารักทรัพย์ของหญิงไก่ด้วย
นางจันสีสกุลดลอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นชาวอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ห้องศร
บอกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนหญิงไก่แต่งตัวภูมิฐาน

เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับคนขับรถ

มีเด็กสาวจากหมู่บ้านนี้ไปด้วยกันหลายคนนะครับ

จึงมีการขออนุญาตให้ไปทำงานได้
ประกอบกับหญิงไก่บอกว่าพอไปอยู่ด้วย

แล้วก็อ้างว่าจะให้สร้อยคอทองคำอีกคนละหนึ่งเส้นด้วย

ลูกสาวบอกว่าหญิงไก่ไม่ให้ไปไหน

ให้พักอยู่ที่คอนโดแถวพระรามเก้า
พร้อมกับขอเก็บบัตรประจำตัวประชาชนของทุกคนไว้
หลังจากหนึ่งปีพ่อของนางจันสีป่วยหนักครับ
นางสาวกาญจนาก็จึงหนีกลับบ้านโดยที่ไม่ได้ค่าจ้างจากหญิงไก่เลย

และขู่ว่าจะแจ้งความข้อหารักทรัพย
แต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปนะครับ
นอกจากนี้ยังมีหญิงสาวอีกคนที่บอกว่า
น้องสาวคือนางสาวอรณีชาวปัญญา
ก็เคยไปทำงานกับหญิงไก่เมื่อเจ็ดปีก่อนเช่นเดียวกัน

ถ้าคนไหนไม่ยอมไปก็จะถูกหยิกจนตัวเขียว
พอวันหยุดก็จะบังคับให้เด็กใส่ชุดขาว
แต่ไม่ให้ไปไหนจนน้องสาวกลัวแล้วก็หนีกลับบ้าน
หญิงไก่ก็โทรศัพท์ไปขู่แล้วก็บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหารลักทรัพย์
ทางบ้านจึงต้องนำเงินไปวางประกันตัว สามหมื่น บาทครับ